นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้เกิดเหตุนี้
เขาทะเลาะกับแฟนสาวฮะทะเลาะกับแฟนสาวเขาบอกว่ามีการยื้อแย่งมีดกัน
แย่งกันอีท่าไหนไม่ทราบครับฝ่ายหญิงโดนมีดแทงหน้าอกไปยี่สิบกว่าแผล
เหตุเกิดที่บ้านพักที่ย่านบางชันฮะเหตุเกิดเมื่อเวลาตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมานี้เองครับ
ในบ้านหลังนี้เลขที่ หนึ่งศูนย์สี่ทับสองศูนย์เก้า ถนนเรียบคลองสอง แขวงบางชัน เขตคลองสามวา
กรุงเทพมหานครที่เกิดเหตุนะครับเป็นบ้านพักลักษณะทาวน์โฮมสองชั้นเนี่ยฮะ
เนี่ยหน้าบ้านปลูกในรั้วรอบขอบชิดพื้นที่สามสิบสองตารางวา ในห้องนอนชั้นสองพบศพ
นางสาวพิมอายุยี่สิบห้าปีนอนหงายเสียชีวิตอยู่ที่พื้นข้างเตียงนอนเธอสวมชุด
เรสสีดำลายดอกไม้มีบาดแผลถูกแทงที่หน้าอกกว่ายี่สิบแผลครับ ส่วนผู้ก่อเหตุคือ
นายธนพัฒน์หรือว่าทอยทอยครับอายุยี่สิบเอ็ดปียังหนุ่มอยู่เลย นักแสดงซีรีส์ชื่อ
หนุ่มของผู้ตายยืนรอมอบตัวกับตำรวจด้วยสีหน้าตื่นตระหนกข้างตัวมีมีดปอก
ผลไม้ความยาวห้านิ้วสภาพเปื้อนเลือดตกอยู่เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ธนพัฒน์หรือว่าทอยเนี่ยนะฮะเขาเล่าบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเขากับนางสาวพิมเนี่ย
นั่งดื่มเบียร์กันอยู่ชั้นล่างพอสี่ทุ่มก็ขึ้นห้องนอนแต่พอขึ้นห้องไปมีปากเสียง
ทะเลาะกันครับคุณผู้ชมครับเรื่องที่เขาเนี่ยต้องทำงานในวงการบันเทิงจากนั้น
แฟนสาวก็ไล่ให้เก็บของออกจากบ้านไปซะ ระหว่างที่เขาเก็บของเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่า
นางสาวพิมยังไม่หยุดไม่หยุดแล้วทำยังไงไม่หยุดคือเดินลงไปหยิบมีดที่
ถูกแทงเข้าที่หน้าอก ยี่สิบ ครั้งอะเป็นอย่างน้อยจนเสียชีวิต แย่งกันยัง รัวแทงเลยเนี่ย
ชมลองนึกไปนะฮะ เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของนายธนพัฒน์
จากลักษณะการแย่งมีดไม่น่าจะแทงกันได้ถึงยี่สิบแผลนะครับ
โดยจะสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งแล้วก็ดำเนินคดี
ส่วนร่างของนางสาวพิมเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่นำส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็ติดต่อให้ญาติมารับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป

อกจากนี้ยังโพสต์ภาพใบหน้าที่มีลักษณะเขียวช้ำ

ซึ่งผู้ตายเนี่ยระบุว่า ส่วนหนึ่งที่เป็นโรคซึมเศร้าและไบโพล่า
มาจากการที่โดนทำร้ายจากคนที่รักทั้งอดีตจนถึงปัจจุบันเป็นมาสองปีกว่า
มีรายงานว่าผู้ตายเคยแต่งงานมีสามีมาแล้วนะครับ
แต่ชีวิตรักก็จบลงจนต้องมีปัญหาฟ้องหย่ากันไป
และล่าสุดเธอก็มาคบกับทอยทอยผู้ก่อเหตุในครั้งนี้ฮะ
ครับ เป็นเหตุสยองนะเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา นี่เองนะครับใช่ครับ